มักจะถูกถามเสมอว่ากินข้าวกับอะไรถึงได้สวย
ก็จะบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ

แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่เคล็ดลับความสวยอย่างเดียวนะ

คุณยายทวดห้าแผ่นดินค่ะ

นี่แหละเคล็ดลับอายุยืน สุขภาพแข็งแรงอุ๊ย

คุณดูนี่คนอายุร้อยสองปี
เอาจริงนะคุณดูแล้วเหมือนคนอายุแบบเจ็ดสิบแปดสิบเองอะ ใช่ไง
ใช่ไงคุณยายบอกว่าเคล็ดลับความสวย
แล้วก็เคล็ดลับความอายุยืนแบบนี้เนี่ยนะคะ

ตอนนี้นะปัญหาอย่างเดียวเลยที่คุณยายประสบพบเจอคือ

หูตึงหูอาจจะไม่ได้ยินหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับลูกกับหลานก็
ฮะหลายครั้ง
นี่คุณยายอายุร้อยสองปีใช่ไหม
คุณยายมีลูกสามคนคนแรกอายุเจ็ดสิบปี
คนที่สองอายุหกสิบแปดคนที่สามอายุหกสิบปี
แล้วจะบอกว่าลูกสามคนมีหลานให้คุณยายด้วยเก้าคนแล้วนะ
ตอนนี้คุณยายสุขภาพจิตดีมาก

น้ำพริก กินข้าวน้ำพริกผักต้ม
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ
เอาต่อไหม พอแล้ว นี่ฉันเกิดไม่ทันเอาจริงป่ะ

ข้างในบอกว่าผิดคีย์